กรณีของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดกระบี่หน่อยนะครับ
พ่อเนี่ยพาลูกสาววัยสิบหกปี
ไปแจ้งความที่สพปลายพระยา
บอกว่าลูกสาวถูกคมขืน

คลอดมาสองเดือนแล้วนะครับ
แต่คำถามก็คือว่าเอาทำไมเพิ่งมาแจ้งความแล้ว

พ่อก็บอกว่าก็เนี่ยคาดคันถามลูกมาตลอด
ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าเอ๊ะสงสัยลูกสาวจะท้องหรือเปล่า

เพิ่งบอกว่าถูกพานโรงที่โรงเรียนเนี่ยข่มขืน

คือก่อนหน้านี้มีรายงานว่า
เด็กสาววัยสิบหกปีคนนี้เป็นออทิสติก
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่

เคยมีประวัติลักษณะเป็นเด็กพิเศษนะฮะ
มีประวัติของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก
ที่เขาพบประวัติลักษณะเข้าเกณฑ์

แต่พอมีการตรวจร่างกายเพิ่มเติมในตอนหลังแล้ว

แล้วก็ยกเลิกสิทธิ์ตามบัตรผู้พิการตรงนั้นไปแล้ว
เพราะไม่พบว่ามีความพิการเป็นเด็กพิเศษแล้ว
พบเพียงแค่สติปัญญาช้ากว่าปกติเล็กน้อย
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่เด็กพิเศษ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับตำรวจเจ้าของคดีที่พ่อกับพี่สาว
พาเด็กสาววัยสิบหกปีมาแจ้งความที่สพปลายพระยา
ว่าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
เด็กสาวคนนี้ถูกกระทำชำราว
จนตั้งคันแล้วก็คลอดลูกออกมา
เจ้าตัวก็ไม่ยอมบอกทางครอบครัว ว่าใครเป็นคนทำ
เค้นถามตลอดเวลาที่ตั้งคันจนยอมบอกว่า
นักการพานโรงของโรงเรียนใกล้บ้านเป็นผู้ทำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณปลายเดือนธันวาคมสองห้า
แล้วมาคลอดลูกเมื่อสิงหาคม

เด็กสาววัยสิบหกบอกกับพ่อว่าบริเวณห้องน้ำของโรงเรียนเนี่ย
นักการพานโรงได้ใช้มีดจี้บังคับ
ขู่ว่าหากส่งเสียงจะฆ่าให้ตาย
แล้วก็ก่อเหตุขืนใจไปสี่ครั้ง
พี่สาวกับพ่อก็รวบรวมคำให้การของน้องสาว
เขียนลงกระดาษแล้วก็เอามามอบให้กับตำรวจ
วันนี้เจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
รวมทั้งพัฒนาสังคมจังหวัดกระบี่
ก็ไปพูดคุยกับเด็กสาวคนนี้นะฮะ
ซึ่งคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราก็มีโอกาสพูดคุยกับตัวน้องด้วย
ตอนนี้เธอคลอดลูกมาได้สองเดือนแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาพูดคุยด้วยนะครับ
ก็นานพอสมควรอยู่ในการพูดคุยกัน
ก่อนที่เด็กสาวคนนี้จะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
คนที่ข่มขืนเธอก็คือคนที่ให้การไปตั้งแต่ครั้งแรกนั่นแหละ
ยืนยันว่าคือผ่านโรงของโรงเรียน
ที่ไม่กล้าบอกพ่อกับพี่สาวเพราะกลัวจะถูกดุ

รับว่าตอนนี้ยังกลัวอยู่บ้าง

หากเรื่องที่เธอพูดไม่เป็นความจริง
กับครอบครัวจะไม่ปลอดภัย
วันนี้ก็น้องก็ยังมีอาการเหนื่อยล้าอยู่พอสมควร
เกี่ยวกับเรื่องคดีความต่างด้วยนะครับ
ทีนี้นักการพานโรงของโรงเรียน
ที่ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนเด็กคนนี้จนท้อง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยด้วยนะ

ไม่เคยสูงสิงอะไรกับเด็กสาวคนนี้เลย
พ่อกับแม่ของครอบครัวนี้ก็ไม่เคยสนิทกัน
ไม่เคยพูดคุยมาด้วยไม่เคยพูดคุยกันมาก่อนด้วย
และตั้งแต่รับราชการเป็นพานโรงมายี่สิบแปดปี

ยืนยันว่าไม่ได้ไปข่มขืนเด็กตามที่ถูกกล่าวหา
และจะแจ้งความกลับด้วยถ้าผลการตรวจดีเอนเอออกมา
เพราะตอนนี้รอผลดีเอนเอกันอยู่
ส่วนประเด็นที่ทางครอบครัวให้การไปนั้น
ยืนยันว่าเป็นข้อมูลเท็จทั้งหมด
พูดคุยกับเขาไหม ไม่เคยซุ่มซิ่งเลย ปกติคุณลุงเคย มีความสนิทสนมกับพ่อเขาไหมหรือเคยมีปัญหากันมาหรือเปล่า ไม่เคยมีไม่เคยอะไรกันเลย

ยืนยันกับสิ่งที่ถูกกล่าวหายังไงบ้าง

ก่อนคนที่มาโต้เรื่องขึ้นก่อนก็อีกรถ

ไม่ออกกันว่าอีชีคนโน้นคนนี้ก็ไม่ได้คนนี้มันวิ่งนิดตรงนี้มันก็หนังตรงนี้ทุกวันใช่ไหมแต่นั่นก็
นึกก็ได้อืมพี่ชาติลุงชาตินั่นแหละ
ไปโรงพักเลยผมก็ไม่ใช่รู้เรื่องเขาว่าเขาทำอะไรกัน ผมก็รอผมผมบอกหมดเลยว่า ถ้าผมเดี๋ยวถ้าเดิน ไม่ตุกกระลงกับผม
ถึงที่สุดเลย เดี๋ยวนี้พอผมมาปฏิบัติเรื่องงานของคนนี้ไม่
อืมทีนี้นักข่าวของเรา
ก็ไปคุยกับทางครอบครัวของเด็กสาวผู้เสียหายนะคะ
คุยกับคุณพ่อคุยกับคุณแม่ด้วย
คือมันมีกระแสข่าวออกมาไงคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ว่าเอ๊ะคนในครอบครัวหรือเปล่าที่เป็นคนก่อเหตุ

ไม่ใช่คนในครอบครัวที่ก่อเหตุแน่นอน

อยากจะแจ้งความดำเนินคดีเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
แล้วก็ชี้แจงยืนยันว่าไม่ใช่คนในครอบครัวก่อเหตุ

ยืนยันว่ามาตรวจดีเอนเอเลยเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ค่ะ
ก็ไม่ให้คือ เพื่อความเป็นธรรมเพื่อยุติธรรมคำพูดคำเล่ง ทุกจริตเลย
มันไอ้ปีขึ้นบ้านนั้นนี่เลย มันว่าถ้าว่ามันได้ทำ
จริง ไม่รถสิบโลจอยตาย

คนนี่ไปทำพื้น มันโจจงกว่าคนเดียว
ไม่มีเคยหุ้นท้วนเพราะว่ารับว่าถึงบอกว่ากับนั้นผมท่ามบอกท่ามนึกมารับทีเรา
ว่าคนนั้นให้ทำ แต่ถึงผมไอ้ ถึงถ้ามาทำตรงนี้มันเขตลังโรงเรียนนะข้างห้องน้ำ
นั่นเรื่องมัน ตึงดีลังครับผมทำเรื่องให้กัน ไปแจ้งความ
เอาเรื่องไม่ยอมแล้วผมตึงตึงคลานตึงนู่นทั้งปี แล้ว
รับแล้วว่าให้เป็นทางการ ว่ามันรับดูแลรับเลี้ยงหรือว่าวันพือ เอากันแบบนี้
ทีนี้คุณแม่ของเด็กสาวผู้เสียหายค่ะ

เชื่อลูกสาวทุกอย่างนะคะที่ลูกสาวบอกมา
คือตอนแรกคุณแม่บอกว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าลูกสาวท้อง
เพราะว่าอายุเพิ่งสิบหกแล้วพอท้องมันมองไม่ค่อยเห็น
แต่คุณแม่สังเกตว่าลูกสาวแบบอยากกินผลไม้เปรี้ยว

ก็เลยเอ๊ะสังเกตสังเกตไปถามไปถามมา
สุดท้ายกว่าจะมารู้ว่าลูกสาวท้องเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ายืนยันว่าเป็นคนนอกก่อเหตุค่ะ
ไม่ใช่คนในครอบครัวแน่นอนทั้งพ่อทั้งแม่ยืนยันเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ครอบครัวเคยไปเจรจากับฝ่ายคนถูกกล่าวหามาแล้วด้วยซ้ำ

แต่คู่กรณีบอกว่าไม่ได้ทำ
ก็คือยังคงยืนยันปฏิเสธอยู่ว่าไม่ได้ทำ
หนอกตั้งมานุ้ยเลย อืม

ตั้งปี

ซึ่งพี่ต้องเอา
พี่เอาตังค์ให้ผมมา

มัน ตึงอะ ตึ้งพ่อเบื่อ

นะ แต่เมียแรงว่าไม่ไม่

เลยพวกมึง

แน่นอน คนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมาจากคนในครอบครัวไหม ไม่จ่ายไม่มี ไม่คิด ไม่
ไม่จ่ายพื้นไม่จ่าย
คุณน้อยถังอะ คุณน้อยตรงนี้
คุณโน้ตอะนะ ปีนั้น
คิดแบบนั้นนะมัน

ผัวเมาเอง
เท้าบังเท้าดังเท้าแรง

มีปะเนี่ย

สิบหกปีเลยนี่

คลิปคลิปเหลวคุณชายคุณชาย
สิบแล้ว โกรธไหม มิดไปเล่น
จำพึ่งคบไม่ได้

ทำอะไรก็ไม่ได้ คือเหตุ

ตำรวจบอกว่าไอ้ร่องรอยว่า

ษณะตอนเกิดเหตุแล้วก็ตรวจ

ทันแล้ว ดี เอ็น เอ จากเด็ก ก็ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ

จะตรงกับพานโรงที่ถูกกล่าวหาหรือไม่
ของครอบครัวผู้เสียหายก็เก็บไปนะ
ตอนนี้ก็จัดพนักงานสอบสวนผู้หญิง
ให้มาสอบปากคำเด็กอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่น้องบอกว่าวันนั้นช่วงปลายเดือนธันวาคมหกสอง
เดินไปแถวห้องน้ำของโรงเรียน
เจอผ่านโรงคนนี้เขาก็ใช้มีดจี้เข้าไปแล้วก็ข่มขืนเลย
แต่ไม่กล้าบอกพ่อเพราะว่าปกติพ่อดุ

ก็เคยตีลูกดุแม่บ้างอะไรแบบนี้

กว่าจะมายอมรับกันก็นู่นแหละ